ต่อเนื่องล่าสุดมาอีกแล้วเป็นรายที่สองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ
กรณีของชาริวชะปุยเองนะครับก็ออกมายอมรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ว่าเขาได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
เรื่องนี้ครับมันก็ลุกลามไปทั่วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย
อย่างสโมสรลำพูนวอริเออร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ ทีมแชมป์ไทยลีกสามฤดูกาลล่าสุดก็ประกาศให้นักเตะสตาฟแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานในการฉลองแชมป์ของสโมสรในวันที่สามเมษายน
ที่ผ่านมาไปตรวจโควิดให้หมดเป็นการด่วน
เนื่องจากว่าในงานวันนั้นเนี่ยนะครับงานฉลองแชมป์เนี่ย
มีศิลปินนักแสดงทั้งคุณบอลเชิญยิ้มนักคอมชวนชื่น
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนก็ติดโควิดที่ทราบกัน

คราวนี้นะครับนอกเหนือจากทีมลำพูนแล้ว
ยังมีนักเตะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด
บางส่วนมาร่วมฉลองแชมป์ด้วย
เรื่องต้นครับทางสโมสรก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ
ด้วยการประกาศกักตัวนักเตะแล้วก็ทีมงานทุกคน

ว่าติดโควิดสิบเก้าเป็นนักบอลไทยลีก
รายที่สองต่อจากชับปุยนะครับ
โดยคาดว่ารับเชื้อมาจากรุ่นน้องที่ไปงานเลี้ยง

แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก๑

ก็จัดกับวันที่ สองถึงสี่ เมษายน
จากนั้นนะครับหกเมษายนเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านที่พยาว
แล้วขับรถกลับกรุงเทพเจ็ดเมษายน

เจ้าตัวก็ขออภัยผู้ที่ใกล้ชิดมาณที่นี้ด้วยครับ

ติดโควิดเนี่ยก็บอกว่าไปเจอนะครับไปเจอคนข้างนอกมาเป็นเพื่อนนี่แหละครับ
สุดท้ายทราบว่าเขาติดเชื้อวันที่หกเมษายน

แล้วสุดท้ายไปเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล

การท่าเรือก็บอกนะครับว่าจริงไม่ได้มีการซ้อมอะไรอยู่แล้ว
จากที่ปิดซีซั่น ยี่สิบแปด มีนาคมก็ปล่อยนักกีฬาพักกันหมดแต่ก็ให้ทุกคนนะครับ
กำชับเลยว่าให้ดูแลตัวเองให้เคร่งครัดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับมา
เก็บตัวฝึกซ้อมกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ